กลับไปเมื่อวานนี้นะฮะตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
ข้างคุณอาริยานี้นะครับ สามร้อยสิบห้า
คือตัวเลขที่ทางคุณหมอทวีสินแถลงออกมา
ทะลุ สามร้อยสิบห้า ราย ยอดผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเรา

เมื่อวานสามร้อยสิบห้ารายก็แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ
สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับ
แรงงานต่างด้าวจากการตรวจเชิงรุกยี่สิบราย
แล้วก็ที่อยู่ในสารที่กักกันของรัฐอีก ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ
มีผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศไทย
นับจนถึงเมื่อวานนี้ สาม มกราคม สองพัน
ก็คือ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ราย แล้วก็เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ รายนะครับ
โดยผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
เชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครสองราย
เชื่อมโยงจังหวัดชนบุรีหนึ่งราย
แล้วก็เชื่อมโยงสถานที่เสี่ยงหรือสัมผัสผู้ป่วย สามสิบเจ็ด ราย
ส่วนอีกสองร้อยสามสิบสี่รายตรงนี้ก็

เพราะว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะครับ
ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของผู้ติดเชื้อโควิดสองร้อยสามสิบสี่รายตรงนี้
ติดมาจากไหนอย่างไรต้องสอบประวัตินะครับ
โดยในส่วนของจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อ
มีทั้งหมด ห้าสิบสาม จังหวัด
ก็ตั้งแต่แรกจนมาถึงเมื่อวานนี้นะฮะ
จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อนะครับ
ในช่วงเย็นที่มีการแถลงของแต่ละจังหวัดนะฮะ
นี่ข้อมูลที่น่าตกใจตรงนี้นะครับ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร
เปิดเผยสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นข้อมูลจากทางสาธารณสุขจังหวัดนะฮะ
บอกว่าพบผู้ป่วยรายใหม่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
โอ้ คุณนี่แค่สมุทรสาคร

แต่เขาก็บอกว่าเพราะเป็นการค้นหาเชิงรุก
ดังนั้นจึงพบเยอะอย่าเพิ่งตกใจ
การพบเยอะแบบนี้เป็นสิ่งที่ดี
เพราะสามารถค้นหาเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ซึ่งเป็นคำแถลงของทางด้านจังหวัดสมุทรสาคร
แบ่งเป็นการค้นหาเชิงรุก ห้าร้อยห้า ราย
เป็นคนไทย ห้าสิบเจ็ด ราย
แล้วก็เป็นต่างด้าว สี่ร้อยสี่สิบแปด รายนะครับ
ในโรงพยาบาลอีก สามสิบหก ราย
ซึ่งมีคนไทย ยี่สิบเก้า รายต่างด้าวเจ็ดราย
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมของพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
คือ สองพันสี่ร้อยเอ็ด ราย
นี่นะครับก็คือข้อมูลจากยอดรวมทั้งหมด
ตั้งแต่วันที่พบเริ่มต้นของสมุทรสาครจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ
คณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดสมุทรสาคร
ออกคำสั่งปิดตลาดกลางกุ้งตังจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็หอพักศรีเมืองตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เป็นการชั่วคราวครั้งที่สองด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้
จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่มีคำสั่งปิด
จนถึงวันที่สามมกราคมคือปิดถึงเมื่อวานนี้
แต่ตอนนี้ได้มีการขยายเวลาในการปิดแล้วนะครับ
ก็ดูยอดของสมุทรสาครอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่ายอดสมุทรสาครมีการตรวจหาเชิงรุก
คุณตรวจกันไปแล้วเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สองหมื่น กว่ารายนะครับ
หมื่นกว่ารายแล้วก็พบมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็เมื่อวานพบแล้วก็สรุปออกมา
ค้นหาเชิงรุก ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
เดี๋ยวตัวเลขตรงนี้คงไปรวมอยู่กับการแถลงของสบควันนี้นะครับ
ใช่ค่ะนี่พวกคำสั่งพวกปิดตลาดต่าง
เอาจริงที่สมุทรสาครนี่ต้องตรวจสอบนะ
เพราะว่าอย่างตลาดกุ้งทะเลไทยเนี่ยล่าสุดก็มีประกาศออกมา
บอกว่าจะกลับมาเปิดทำการซื้อขายในวันนี้ค่ะตอนสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
แต่ว่าเขาก็มีมาตรการที่จะต้องบังคับใช้แบบเข้มข้นเลยเหมือนกันนะคะครับ
ก็ต้องดูนะฮะว่าทางจังหวัดจะมีมาตรการอย่างไร
เพราะว่าหลังจากนี้คือต้องฟังคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด

เขาจะออกมาตรการของแต่ละจังหวัดที่มีความแตกต่างกันนะครับ
ใช่ค่ะแต่โอ้เห็นตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่ง
แล้วก็กำหนด ยี่สิบแปด จังหวัดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดค่ะ
เนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะให้การบริหารจัดการรวมถึงการเตรียมความพร้อม
ในการป้องกันการระบาดระลอกใหม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วคุณผู้ชม ยี่สิบแปด จังหวัดเนี่ยคือจะอยู่ในตอนกลางของประเทศ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีพื้นที่สีส้มเหมือนกับเป็นบัฟเฟอร์
แล้วถัดมาก็จะเป็นพื้นที่สีเหลืองแต่ทีนี้ให้ดูสีแดงก่อนค่ะ
สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดที่พบผู้ป่วยจำนวนมาก
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดที่พบผู้ป่วย

มีตาก นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สระบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี
อ่างทองนครนายกกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรี
ประจวบคีรีขันธ์เพชรชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร
ฉะเชิงเซาปราจีนบุรีสะแก้วสมุทรปราการ
จันทบุรีชนบุรีตราดระยองชุมพรระนอง

ทั้งหมดนี้นะฮะเพื่อเป็นการจัดเขตพื้นที่
เพื่อใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการ
เตรียมความพร้อมในการป้องกันการประบาดระลอกใหม่
นะครับเพราะว่าเห็นว่าพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัด
ถือว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก

ดังนั้นก็ต้องประกาศเป็นพื้นที่สีแดง
แล้วก็พื้นที่สีแดงก็จะมีข้อกำหนดต่าง
ซึ่งข้อกำหนดก็อาศัยการประกาศ
ตามความในมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉิน
แปดข้อกำหนดที่สำคัญนี้ต้องฟังกันให้ดี
เพราะว่าบังคับใช้แล้วตั้งแต่หกโมงเช้า
ของวันที่สี่มกราคมคือวันนี้เมื่อเช้านะฮะ
ข้อกำหนดและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการ แปด ข้อคือ หนึ่ง.
ห้ามใช้อาคารสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
ห้ามใช้อาคารสถานที่โรงเรียน
สถาบันการศึกษาทุกประเภท
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ
ข้อกำหนดที่สองคือห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการควบคุมโรค
เช่นการจัดประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงการแจกอาหารหรือสิ่งของต่าง
แต่เป็นการดำเนินงานโดยพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ
ข้อกำหนดที่สามคือปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
โดยให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาปิดสถานบริการสถานประกอบการ
ผับบาร์คาราโอเกะอันนี้ต้องปิดแน่นอนนะครับ
และข้อสี่เป็นข้อกำหนดการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในร้านอาหาร
ต้องจัดระเบียบการเข้าใช้บริการจำนวนผู้นั่งบริโภคในร้านอาหาร
หากเป็นพื้นที่เสี่ยงต้องซื้อและนำกลับเท่านั้น
บริโภคสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
แต่ว่าเรื่องของร้านจำหน่ายอาหารเนี่ยมีข้อเรียกร้องมากมายนะครับ
จากร้านอาหารที่เขาบอกเขาได้รับผลกระทบจากโควิด
รอกแรกเขาก็แทบตายอยู่แล้วแทบขาดใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ถ้าต้องปิดอีกเขาตายแน่
ใช่บางคนบอกว่าโอ้โหใช้หนี้ของรอบแรกยังไม่หมดเลย

บางคนบอกว่าโอ้โหถ้าสมมุติเกิดว่าปิดให้บริการเนี่ยนะ
เขายอมยอมเลิกทำอาชีพนี้เลยดีกว่า นะฮะ
แต่เขาแบบขาดทุนแล้วก็ต้องใช้หนี้ใช้สิน

ดังนั้นเรื่องของการจำหน่ายอาหารในร้านได้หรือไม่นั้น

คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดจะมีคำสั่งอย่างไรต่อ
บางจังหวัดบางพื้นที่อาจจะอนุโลมอยู่
แต่ว่าต้องมีมาตรการที่เข้มข้น
ส่วนข้อกำหนดที่ห้าเรื่องของห้างสรรพสินค้า

ส่วนคำสั่งปิดหรือเปิดก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด
ในฐานะของประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ
ข้อกำหนดที่หกคือการตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด
ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองโดยใช้เส้นทางคมนาคม

โดยเฉพาะการเดินทางของบุคคลจากเขตพื้นที่สีแดง
คือ ยี่สิบแปด จังหวัดดังที่คุณอาริยาเรียนชี้แจงคุณผู้ชมไปนะฮะ
ข้อกำหนดที่เจ็ดนะครับคือขอความร่วมมือในการทำงานที่บ้าน
สลับกับการเหลื่อมเวลาในการทำงานที่ออฟฟิศ

ข้อกำหนดที่แปดคือให้คณะกรรมการเฉพาะกิจ
พิจารณาผ่อนคลายข้อบังคับการใช้มาตรการป้องกันและยับยั้ง
ให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เห็นสมควร
ย้ำอีกครั้งมีผลตั้งแต่ สี่ มกราคม สองพันห้า

ในช่วงบ่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้มนวยการสบคนะครับ
จะเป็นประธานการประชุมสบคที่ธรรมเนียบรัฐบาล
โดยมีการรายงานนะครับว่าจะมีการพิจารณาการขยาย
ระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในทุกเขตท้องที่ทั่วราชนาจักร

ที่จริงแล้วจะครบกำหนดในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้า
ออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ